ลุงนิดที่เป็นชายพายเรือไปแล้วบอกว่าอยู่ใกล้กับวัตถุปริศนาตรงนั้นน่ะ
ลุงนิดอะเขาพูดถึงเรื่องที่มันเป็นเกี่ยวกับความเชื่อนะ ลุงนิดบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงน่ะร้องฮือฮือ ยังไง
ร้องฮือที่ประตูน้ำแล้วลุงนิดเนี่ยมั่นใจว่าเนี่ยคือเสียงของคุณตังโม
แต่อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่หลังจากที่เจอร่างของคุณตังโมแล้วอาทิตย์หนึ่งนะคุณ

ซึ่งลุงนิดคนนี้ค่ะนายวินิตรีปัญญาเนี่ยเล่าให้กับนักข่าวฟังถึงเหตุการณ์หลอนๆนะ
วันที่ยี่สิบหกกุมภาตอนบ่ายโมงสิบนาทีที่เจอร่างนะคะ

ลุงนิดลุงนิดกลัวผีป่ะลุงนิดบอกว่า
แล้วลุงก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรที่มันพวกแบบลี้ลับแบบนี้ด้วย

ลุงก็ออกมาพายเรือหาปลาตอนกลางคืนตามปกติเลย
ตอนที่ลุงกำลังวางตะข่ายดักปลาแถวประตูน้ำ
ใกล้กับจุดที่คุณตังโมตกน้ำเนี่ยนะ
ลุงได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้หญิงแบบร้องแบบฮือ
ตอนแรกมั่นใจว่านี่คือเสียงของคุณตังโมแน่เลย
แล้วตอนนั้นน่ะนะถามว่าเอ้าลุงนิด
พอลุงได้ยินเสียงผู้หญิงฮือร้องไห้แบบนี้

ลุงนิดบอกอุ๊ยขนลุกสิพายเรือกลับบ้านเลย

ผมได้ยินเสียงร้องสามฮือ

จำได้ จำได้เลยผมถอยเรือเลย
จำเสียงเขาได้เลยเขาร้องแบบเขาสะอื้นอะสามฮืออะ
ผมนี่หันไปมองน้ำใครมันร้อง
นี่เสียงเสียงเหมือนพี่เขาเลยดีวะผมจำน้ำเสียงพี่เขาได้อะ
เหรอลุงนิด ยัง ไงนะ สาม ฮือนี่คือฮืออย่าง เงี้ยเหรอ ผมได้ยินเสียงร้อง สามฮือ ผมจำน้ำเสียงได้เลยว่าเป็น พจมาน โอ้ ขนลุก นะ เออ
ซึ่ง อันนี้เป็นเรื่อง เกี่ยวกับความเชื่อ ทำได้เลย ผมขอเรื่อง
ที่ลุงนิดเขาเล่าให้กับนักข่าวของเราฟัง
แต่อีกอันนึงเนี่ยที่มันเป็นประเด็นอยู่ก็คือเรื่องนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่บอกว่าเอ๊ะลุงนิดสรุปคือยืนยันอีกทีนึงซิ
สสเต้น่ะเขาบอกว่าที่ลอยอยู่วัตถุปริศนานั้นน่ะคือคุณตังโม
ลอยคออยู่ในน้ำลุงนิตบอกว่าไม่ใช่
ลุงเห็นกับตาตัวเองเลยมันคือขอนไม้
ขอนไม้ยาวประมาณสักเมตรนึงน่ะเป็นท่อนไม้
และที่วนกลับไปหานั่นน่ะเพราะว่าขอนไม้นั่นน่ะ
ไปพันกับตาข่ายที่วางเพื่อดักปลาไว้
ก็ต้องเหมือนกับว่าพายไปเพื่อที่จะดันขอนไม้นั้นออก
แล้วลุงอะสาบานเลยนะในสามวันเจ็ดวันถ้าเกิดลุงโกหกนี่ให้มีอันเป็นไปเลยเอาฟังลุงนิดพูดเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
ตายภายในเจ็ดวันเนี่ย อืม อ่าจริง อืม ถ้าผมไม่ช่วยคนจริงๆให้ผมตายภายในเจ็ดวันเนี่ย ผมก็พูดไปไม่กี่ครั้งแล้วเลยโหถ้าเป็นคนอย่างนั้นผมจะไม่ช่วยผมก็ ไม่ใช่คนแล้ว ผมจะ
เกิดมาทำไมถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนะนะ ขนาดหมาผมยังช่วยเลยหมาขี้เลื้อนผมยังช่วยเลยยังจะช่วยเลยจริงก็เป็นอย่างนั้นนะ เขาคิดได้ยังไงว่าผม พายเรือหนีผมกลัวผมไม่กลัวหรอก วันที่เขาหาศพ
ผมยังลงตะข่ายช่วยเขาหาศพเลย ผมยังภาวนาว่าให้ศพมาติดด้วย จริงๆ นี่ค่ะเอาจริงๆนะคุณคือลุงนิดก็พูดประโยคคล้ายๆแบบนี้รอบนึงแล้วที่ส
พอนักข่าวของเราไปถามไมค์เดี่ยวลุงนิดก็ยังยืนยันแบบนี้อยู่
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะล่าสุดคือสสเต้ก็มีการโพสต์ขอโทษลุงนิดแล้วด้วยนะคะ